ครับวันนี้เราไป ติดตามดูนะครับเพื่อจะให้รู้ว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องมิ้นนะครับ
นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของมรัชพัฒน์ที่ภูเก็ตนะครับ
หลังจากที่เราทราบข่าวเมื่อวานนี้ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิต จากการที่รุ่นพี่ในทีมลีดเดอร์เนี่ย
สั่งซ่อมสั่งลงโทษนะเรื่องมาซ้อมช้าให้วิ่งรอบลานจอดรถ เจ็ดแปด รอบ
สุดท้ายน้องวิ่งแล้วก็เกิดอาการเหนื่อยหอบหมดสติไปแล้วก็เสียชีวิต
ทีแรกมีข่าวว่าสั่งให้ไปวิ่งรอบสระน้ำใหญ่แถวแถวมนะแต่ไม่ใช่นะฮะ
เพื่อนออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ตรงนั้นมันกว้างไปถูกต้องใหญ่ไป
เราได้คุยกับเพื่อนน้องหมดแล้วนะว่าตกลงมันยังไงกันแน่
ไหนบอกว่าโอ้โหแทนที่จะช่วยเหลือเรียกรถพยาบาล จับขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วก็พาน้องไปโรงพยาบาลจนสุดท้ายน้องเสียชีวิต
เพื่อนเขาเล่าให้ฟังหมดแล้วจริงไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับค่ะ
นี่ฮะน้องมิ้นครับนางสาวพรพิพัฒน์ อายุสิบเก้าปีนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับทางผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ได้ไปพบกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติของน้องมิ้นนะครับ
เพื่อมาพูดคุยให้กำลังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็กำชับให้ทางทุกสถานศึกษาเนี่ย
ต้องระมัดระวังเรื่องการทำกิจกรรมของเด็กด้วยนะฮะ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องอยู่ในกรอบนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตนะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มาพบคุณพ่อคุณแม่ของน้องมิ้น
มามอบเงินเยียวยาเบื้องต้นหนึ่งแสนบาท
เมื่อวานนี้ทางมหาราชพัฒน์ภูเก็ตเขาแถลง

แต่ที่มามอบวันนี้เนี่ยทางครอบครัวบอกก็ยังไม่ขอรับนะฮะ
ไม่ขอรับเงินหนึ่งแสนบาทในการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น

เพราะอยากจะทราบสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวก่อน

แล้วจะรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดด้วย

ชื่อนางสาวิลาวันบอกว่าตอนนี้แม่ของน้องมิ้นยังโศกเศร้าเสียใจมาก
เพ้อเรียกชื่อลูกสาวตลอดเวลายังทำใจไม่ได้
ส่วนครอบครัวทุกคนก็แคลงใจเรื่องการเสียชีวิตของน้องมิ้น
ว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องกันแน่
ทั้งเรื่องเหตุการณ์ก่อนที่จะเสียชีวิต
เรื่องของกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุว่ามีไหม
จะได้เห็นกันชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตกลงขอให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยออกมาบอกหน่อยว่ามีหรือไม่มี
ถ้าเกิดมีทำไมไม่มีใครเอากล้องมาเปิดดูว่ารุ่นพี่สั่งทำโทษรุ่นน้องยังไงบ้าง
รุ่นพี่หายไปไหนอันนี้ญาติญาติน้องมิ้นเขาถาม
ทำไมไม่ออกมาชี้แจงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมไม่มาบอกครอบครัวน้องมิ้นเลยว่าสั่งลงโทษน้องยังไงจนถึงขั้นเสียชีวิต
ยืนยันว่าจะไม่นำศพของน้องมาตั้งบำเพ็ญกุศล
กว่าจะรู้ผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
และรู้ข้อเท็จจริงเรื่องการเสียชีวิตว่าสาเหตุมันเป็นมายังไงกันแน่
ใช่ค่ะใช่ค่ะยังร้องยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ
ข้อสงสัยที่ที่เราสงสัยเนี่ยคือยังยังไม่ได้มีใครออกมาชี้แจง
หรือว่ายังไม่มีใครให้เหตุผลกับทางเราเลย
ตอนนี้ทางเราก็รอกล้องวงจรปิดของทางมหาลัยนะคะ
ก็ได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ที่จะไปขอกล้องตัวนั้นมา
ค่ะ นี่ฮะแม้ว่าจะมี
ทางผู้ว่ามาพบทางมหาวิทยาลัยมาพบ
แต่ไม่มีใครบอกเรื่องข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับลูกสาวเขากับญาติเขานะครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับเพื่อนของน้องมิ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ในทีมเชียร์ลีดเดอร์ของคณะด้วยกันนะครับ
สมมุติว่าชื่อน้องฟางก็แล้วกัน
ฟางบอกว่าไอ้ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปหน่อยนะ

น้องฟางบอกว่าสิบแปดสิงหาคมเนี่ย
กับเพื่อนที่เป็นทีมลีดเดอร์เนี่ยมีทั้งหมดสิบเอ็ดคน
มาซ้อมเชียร์กันตอนห้าโมงเย็นตามตารางซ้อมของรุ่นพี่
เพราะเดี๋ยวจะมีกีฬาสีของคณะต่าง
วันที่สิบแปดสิงหาคมวันนั้นมิ้นมาสายยี่สิบนาที
รุ่นพี่ทำโทษด้วยการให้ลุกนั่งยี่สิบครั้ง
แล้วก็ซ้อมหลีดกันตามปกติ
การซ้อม สิบแปด สิงหาคมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รุ่นพี่สั่งเลิกซ้อมตอนสองทุ่มทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
สิงหาคมเนี่ยละวันเกิดเหตุที่น้องฟางบอกกับเรานะครับ
สิงหาคมทุกคนก็มาเรียนหนังสือตามปกติ
โมงเย็นก็มาซ้อมลีดเดอร์ตามนัด
แต่การซ้อมวันนี้เนี่ยรุ่นพี่ได้เพิ่มท่าการซ้อม
ให้ซ้อมที่สแตนเชียร์ด้วย ทุกคนทำผิดจังหวะ
ผิดจังหวะไปแปดครั้ง ค่ะ นะฮะ รุ่นพี่ที่ชื่อแพร่
ก็เลยสั่งให้น้องไปวิ่งรอบลานจอดรถแปดรอบ
เพราะทำผิดจังหวะแปดครั้ง ระยะทางต่อรอบของจุดลานจอดรถเนี่ย
รอบหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็วิ่งกันตามปกติ
วิ่งไปถึงรอบที่สี่ ตอนนั้นดูมิ้นท์เนี่ย
ก็ดูเหนื่อย มาถึงรอบที่ห้า มิ้นเริ่มปากซีดแล้วก็เหนื่อยหอบ
กระทั่งเข้าสู่รอบที่หก มิ้นท์เนี่ยล้มฟุบไปเลย
ฟุบไปกับพื้นหมดสติไปเลย น้องฟางยืนยันว่าที่วิ่งกันเนี่ย
ไม่ได้ไปวิ่งรอบขุนเหมืองที่เป็นสระน้ำกว้างอยู่แถวคณะแถวม
อันนั้นมันกว้างใหญ่มากโอ้โหรอบนึงเนี่ยมันเกือบหนึ่งกิโลเมตร
เมื่อวานนี้เราก็วัดพื้นที่มา รุ่นพี่ไม่ได้สั่งให้วิ่งตรงนั้น
รุ่นพี่สั่งให้วิ่งรอบลานจอดรถหน้าอาคารกิจกรรม
ซึ่งรอบนึงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร น้องมิ้นวิ่งไปหกรอบก็ประมาณหกร้อยเมตร
แล้วก็ฟุบหมดสติไปเลยนี่นะฮะที่เราไปได้ข้อมูลจากเพื่อนของน้องมิ้นมานะครับ
ทีนี้พอน้องมิ้น ฟุบล้มลงหมดสติไป รุ่นพี่ในทีมเชียร์ลีดเดอร์
แล้วก็เพื่อนช่วยกันโทรเรียกรถพยาบาลหนึ่งหกหกเก้าแล้ว
อันนี้น้องฟางเขายืนยันกับเรานะฮะ ว่าเรียกแล้วนะครับโทรไปหนึ่งหกหก
แล้วก็มีคำปรึกษามาจากทางเจ้าหน้าที่ของหนึ่งหกหกเก้าบอกว่ายังไงเนี่ย
ให้ช่วยกันประถมพยาบาลเพื่อนก่อนปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
เพื่อรอรถฉุกเฉินไปถึง แต่ระหว่างที่รอกันอยู่เนี่ย
ปรากฏว่ามิ้นอาการแย่ลงเรื่อย รุ่นพี่เลยตัดสินใจไม่รอ
ก็เลยพากัน อุ้มน้องมิ้นเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์ แล้วก็พานั่งรถจักรยานยนต์ซ้อนไปส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
พอไปถึงโรงพยาบาล ก็โทรแจ้งครอบครัวน้องมิ้น ซึ่งตรงนี้ทางครอบครัวน้องมิ้นบอกว่า
ได้รับแจ้งว่าน้องอยู่โรงพยาบาลเป็นลม เป็นลมหมดสติ
เขาก็เลยติดใจว่าเออปกปิดข้อมูลหรือเปล่า แต่เพื่อนน้องมิ้นยืนยันว่าทุกคนไม่มีใครปกปิดข้อมูลนะครับ ค่ะ
ไม่มีใครกลั่นแกล้งด้วยไม่ได้เป็นการซ่อมด้วยนะ
เป็นการสั่งลงโทษตามปกติของรุ่นพี่แล้วทุกคนก็สมัครใจ
เป็นการซ้อมก่อนแข่งกีฬาสีของคณะที่จะจัดขึ้นวันที่ห้ากันยายนนี้
ครับเพื่อนของน้องมิ้นออกมาบอกว่าคือพี่แพร่เนี่ยเขาก็บางวันก็ดีบางวันก็ดุอะค่ะ
คือถ้าใครทำอะไรไม่ถูกใจก็จะสั่งลงโทษ
ตอนห้าโมงครึ่งเราได้มีการนัดซ้อมกัน แล้วก็พวกพอไปถึงที่นั่นใช่ไหมคะพวก
หนูก็ทวนท่าทวนอะไร แล้วก็พอพี่ที่ชื่อเพมาเขาก็ต่อท่าเพลงใหม่ให้
พอสอนท่าเพลงใหม่ให้เสร็จเขาก็ให้ไปเข้าเพลงกับสเตนเชียร์ แล้วก่อนที่ว่าจะ
เริ่มเต้นกับสแตนเชียร์เขาก็ได้พูดว่า ถ้าเกิดว่าเต้นผิดก็คือให้ไปวิ่งจุดละ
หนึ่งแบบเต้นผิดครั้งหนึ่งก็คือไปวิ่งรอบนึงอะไรแบบนี้ค่ะพอเต้นเสร็จ
ใช่ไหมพี่เขาก็บอกว่าเออไปวิ่งกันแปดรอบ คือพวกเราก็มาเลย แล้วก็พอมิ้น
วิ่งได้เข้า วิ่งได้หกรอบเขาก็ฟุบเลยอะค่ะ ตอนไปวิ่งน่าจะประมาณ
ทุ่มนิดอะค่ะเพราะว่าตอนที่เพื่อนหนูฟุบลงไปประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบ
วันนั้นไม่ได้มาช้า ก็คือมันเกี่ยวกับการมาช้าค่ะ เกี่ยวกับการแกล้งไหมไม่
ใจแต่ว่าเหมือนเป็นกติกาที่ทุกคนรับรู้ด้วยกัน ส่วนสุขภาพของเพื่อนหนู
ก็คือเขาปกติทุกอย่างเขาแข็งแรงทุกอย่างเขาไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้มีอะไรค่ะ
ทีมข่าวก็ได้คุยกับสมาชิกเชียร์ลีดเดอร์ทีมเดียวกับน้องมิ้นผู้เสียชีวิตนะคะ ก็ให้ ครับ
ข้อมูลกับเราเอาไว้แบบนี้ค่ะคือทีมเชียร์มีทั้งหมดสิบเอ็ดคนน้องมิ้นเป็นตัวหลัก
ของทีม ทุกคนเสียใจและตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ กรณีน้องมิ้นถูกทำโทษ
ด้วยการวิ่งคือก่อนวิ่งเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าสังเกตเห็นว่าน้องมิ้นมีอาการเหนื่อย
หายใจแรงจากการซ้อม แต่น้องมิ้นก็เลือกที่จะไปวิ่งต่อทันทีโดยไม่พักเหนื่อย เพื่อน
คนอื่นส่วนมากก็จะไปกินน้ำก่อนจะไปวิ่งเพราะรุ่นพี่ไม่ได้สั่งห้ามใครกินน้ำตอน
ที่วิ่งอะค่ะก็เห็นน้องมิ้นวิ่งท่าคล้ายคนจะหมดแรงแล้วก็ไปล้มหมดสติช่วงรอบที่หก
ทีนี้ค่ะพอน้องมิ้นล้มหมดสติเนี่ยนะคะเพื่อนบอกว่าสังเกตเห็นว่าน้องมิ้นเนี่ยตา
เหลือกมือหงิกทุกคนเลยมาช่วยกันบีบตัวและพยายามเรียกน้องมินให้ตื่น รุ่นพี่ก็
วิ่งเข้ามาช่วยด้วยความตกใจ แล้วก็โทรแจ้งรถพยาบาลโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าอะค่ะ แล้วก็
มีรุ่นพี่ขี่รถจักรยานยนต์รีบพาไปส่งโรงพยาบาลก่อนที่รถฉุกเฉินจะมาถึง
พอมารู้ข่าวว่ามิ้นเสียชีวิตทุกคนตกใจและเศร้ามากกับเรื่องที่เกิดขึ้น รุ่นพี่ที่
แพร่ที่เป็นคนสั่งให้รุ่นน้องวิ่งก็เอาแต่ร้องไห้และโทษตัวเองว่าเป็นคนผิด
ที่ทำให้น้องต้องเสียชีวิต
พอซ้อมเสร็จพี่เขาบอกว่าวันนี้เต้นผิดเยอะนะพี่ทำโทษให้ไปวิ่งรอบฟุตบาทนะครับ
ที่เป็นตัวทีอะครับที่ลานจอดรถนะครับแปดรอบ และทีนี้พอหนูวิ่งด้านหลังมิ้นไปสักพักมิ้นก็ล้มลงเลยค่ะ
แล้วก็ชักมีอาการชักเกร็ง ความหน้าเอ้ย คือตัวคว่ำแล้วก็ หน้าตะแคงมาอย่างนี้อะค่ะตะแคงข้างอะค่ะแล้วก็ตาไอ้นี่ ใช่เหลือขึ้นบน คือเกร็ง ตาก็คือ แล้วก็มือก็คือเกร็ง
แล้วก็คนที่เห็นคนแรกก็คือสนุกสนุกก็ไปไปพลิกตัวเพื่อนขึ้นมาแล้วก็สนุกก็เรียกเรียกผม แล้วผมผมผมก็เข้าไปช่วยแล้วก็เอามือพัดครับพัดพัดแล้วเรียกเรียกสติเพื่อนเรียกเรียกเรียกเรียกแล้วก็ผมก็นวดตามร่างกายเพื่อนนวดนวดตามข้อตามเท้าอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เออชลิตาก็บีบปากเพื่อนไว้เพราะว่าเพื่อนอะเออ จะกัดลิ้นครับ แล้วแล้วทีนี้ก็เออหลังจากนั้นก็มีพี่ปีสี่ครับที่อยู่สาขาเดียวกับผมอะครับขับรถมาพอดีครับ จะกัดลิ้น
ขึ้นรถขึ้นคล่อมรถแล้วก็ให้ผมซ้อนท้ายไปครับ
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตบอกว่าตอนนี้ได้สอบ
ปากคำรุ่นพี่ของน้องมิ้นไปหมดแล้วนะฮะ
รุ่นพี่ที่สั่งให้น้องมิ้นเนี่ยวิ่งก่อนจะหมดสติเป็นลมด้วยนะครับ
แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับใครนะครับ
ต้องรอความชัดเจนจากเรื่องผลการชนะสูตรศพอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
ส่วนรุ่นพี่ที่สั่งน้องมิ้นให้ไปวิ่งพร้อมกับเพื่อนคนอื่นเนี่ยอยู่ปีสองนะฮะ
หลังจากให้ข้อมูลกับตำรวจตอนนี้ก็กลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดตรังแล้ว